ไปใส่ถุงมือมันก็ต้องติดต่อไปที่ถุงมือ
เขม่ามันก็ติดอยู่ที่ถุงมือเหมือนกัน

และใส่ใจในทุกส่วนของวัตถุพยานที่เราส่งมาตรวจ
จุดหลักของเราจะมีอยู่สองด้าน

ตรวจอาวุธปืนก็จะมีพวกตรวจ
อาวุธปืนกระสุนปืนแล้วเขม่าปืน
อีกทีก็คือตรวจวัตถุพยานทางฟิสิกส์
จะเป็นการตรวจว่าของที่ได้มาเนี่ยเป็นอะไร
เพราะยกตัวอย่างเลยคือเคยมีหลายเคสเลย
ที่เขาได้ผงสีขาวมาแล้วเขาไม่รู้เป็นอะไร

เป็นระเบิดก็ได้หรือเป็นแค่ผงแป้งธรรมดาก็ได้

หนึ่งเลยคือไม่ให้ผู้ที่ไม่ได้กระทำความผิดอะไรเลยเนี่ย
ไม่ต้องรับโทษเพราะไม่ได้ทำความผิด
สองเอาตัวผู้กระทำผิดจริงเนี่ยมาลงโทษ
การตรวจของเราก็จะเน้นว่าไม่ทำลายตัวอย่าง
โดยสามารถเอาวัตถุพยานหรือวัตถุตัวอย่างนั้น
ไปตรวจเพื่อยืนยันทีหลังได้
หรือไปตรวจต่อที่เครื่องมืออื่นๆที่หน่วยงานอื่นได้อีก
พูดถึงอาวุธปืนก็นะมันจะมี
วัตถุพยานที่เป็นปืนที่ใช้ยิง

หรือว่าปลอกกระสุนปืนที่ถูกยิงออกมา
อันนี้จะมีสองกรณีก็คือ
ตรวจว่าวัตถุพยานอันนั้นถูกยิงมาหรือเปล่า

ผู้ต้องสงสัยเนี่ยเกี่ยวข้องกับการยิงปืนหรือไม่

หรือที่ตามเนื้อตัวหรือ เสื้อผ้าของผู้ต้องสงสัย
กลุ่มเขม่าจะเกิดรอบๆตัวปืนรัศมีประมาณไม่กี่นิ้วเอง
ปกติแล้วเนี่ยต่อให้ยืนติดกันนะฮะ

หรือจับปืนขณะที่เกิดการยิง
เพราะมันจะฟุ้งอยู่แค่รอบๆปืนแค่นั้นเอง

จะติดไปกับลูกกระสุนปืนที่ยิงออกไป

ตรวจเขม่าวปืนก็คือยืนยันว่า

ไม่ได้ถูกแกล้งใส่ความเอาบุหรี่จี้หรือเอาอะไรจี้
แล้วก็ตรวจยืนยันว่าบุคคลเกี่ยวข้องกับการยิงปืน
ซึ่งทั้งสามอย่างเนี่ยจะมาประกอบเข้าด้วยกันว่า
ใครยิงใครถูกยิง
ต้องเอาทั้งสามอย่างมาประกอบกัน
รวมกับพยานที่เห็นเหตุการณ์ด้วย
ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ก็คือเป็นตัวอย่างของกระสุนปืน
ที่มักจะถูกนำมาใช้ในการก่อเหตุในประเทศไทยของเรา
ก็คือเป็นกระสุนปืนกลุ่มกระสุนปืนพาณิชย์ทั่วๆไป
เริ่มตั้งแต่ขนาดจุดสองสองจนไล่ไปกระทั่งถึงขนาดจุดสี่
แล้วก็เป็นกลุ่มของกระสุนปืนลูกซองด้วย
ตรงนี้ผู้ตรวจพิสูจน์ก็ต้องมีความรู้เฉพาะทาง
ในเรื่องของกลไกการทำงานของกระสุนปืนแต่ละประเภท
อาวุธปืนที่ใช้ แล้วก็ร่องรอยที่เกิดขึ้นหลังจากการยิง
เศษลูกกระสุนปืนที่เราจะพบได้ในที่เกิดเหตุ
ว่ามันมีความเป็นเอกลักษณ์หรือแตกต่างจากวัตถุทั่วๆไปยังไง
และรวมไปถึงเรื่องของกระบวนการตรวจพิสูจน์ด้วย
เราจะดูเปรียบเทียบของวัตถุทั้งสองชิ้นว่ามีตำหนิเหมือนกันหรือไม่
คือด้านซ้ายก็จะเป็นปลอกที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
ด้านขวาเป็นตัวอย่างของปลอกที่เราทดลองยิง
เก็บตัวอย่างมาจากปืนต้องสงสัย
คือเวลาได้ปืนมาเราก็จะยิงทำการยิงทดสอบ
แล้วก็เอามาดูว่าตำหนิร่องรอยมันมีเอกลักษณ์ที่ตรงกันหรือไม่ยังไง
นี่คือตำหนิ ที่เกิดปรากฏอยู่บริเวณของปลอกที่อยู่ทางด้านซ้าย
ตำหนิที่อยู่บนปลอกที่อยู่ทางด้านขวา
เราก็จะเห็นตำหนิว่ามันมีเอกลักษณ์ตรงนี้
แล้วเวลาเราดูเราก็จะต้องดูในหลายๆตำแหน่ง
แล้วก็งานนี้ที่นี่นอกจากจะเรื่องของตรวจปืนและตรวจกระสุนปืนแล้ว

อย่างรอยพื้นรองเท้าพวกนี้เราก็จะบอกได้ว่าไซส์รองเท้าขนาดไหน
มันมีลักษณะเฉพาะที่จะบอกได้ไหมว่าเป็นยี่ห้ออะไร
แล้วก็ลักษณะเฉพาะก็คือรองเท้าแต่ละคู่การใช้งานการสึก สึกหรอจากการทำงาน
มันก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์ของมันถูกไหมครับ
ตรงนั้นจะเป็นลักษณะเฉพาะของแต่ละข้างของรองเท้า
ซึ่งมันจะเป็นตัวบ่งชี้เลยว่าเกิดขึ้นจากรอยรองเท้าของรองเท้าคู่นั้นเท่านั้น
ถ้าพูดถึงกลุ่มตรวจพิสูจน์ทางเคมีนะคะ เราก็จะเป็นในลักษณะของการตรวจพิสูจน์สอง
ด้านหลักๆก็คือทางนิติพิษวิทยาแล้วก็ทางด้านนิติเคมี

ด้านนิติพิษวิทยาเนี่ยเราจะเป็นการลักษณะของการตรวจหาพวกยาและสารพิษ
ปริมาณแอลกอฮอล์ในสิ่งส่งตรวจที่เป็นชีววัตถุจากจากศพเป็นส่วนใหญ่อะค่ะ
อย่างเช่น กรณีที่มีการผ่าพิสูจน์ศพเพื่อหาสาเหตุของการเสียชีวิต
เนี่ยเขาจะส่งพวกเลือดอาหารในกระเพาะปัสสาวะ

มาตรวจว่าในกรณีการเสียชีวิตนั้นๆเนี่ย
มันมียาและสารพิษอะไรเข้าไปเกี่ยวข้อง
แล้วก็นอกจากนี้เรามีตรวจหลายด้าน
อย่างเช่นในเรื่องของการตรวจสารเสพติด
ในโดยทั่วไปก็จะตรวจในปัสสาวะในเลือด
เรามีการตรวจสารเสพติดในเส้นผมที่เพิ่มเติมขึ้นมา
ด้วยความที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์เข้าไป
มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาความรุนแรงในเหตุชายแดนใต้
ก็จะมีการตรวจพวกสารระเบิดจากผู้ต้องสงสัยต่างๆ

นอกจากนี้จะเป็นในเรื่องของการตรวจ
เขาเรียกว่าน้ำมันเชื้อเพลิงในคดีเพลิงไหม้

ซึ่งตรงนี้ในบางครั้งเนี่ยมันอาจจะเป็นการลอบวางเพลิงก็ได้
ตรงนี้ก็จะมีการส่งมาตรวจว่ามันมีน้ำมันเชื้อเพลิง
ที่เขาใช้ในการก่อคดีวางเพลิงหรือเปล่า
ตรงแลบเราก็จะทำหน้าที่ตรวจพิสูจน์ในส่วนนี้
สำหรับความสำคัญของของงานส่วนนี้ใช่ไหมคะ
ก็บางครั้งเนี่ยถ้าเป็นกรณีที่เป็นเหตุตาย
เรา ดูพยาธิสภาพภายนอกเนี่ยมันบ่งบอกอะไรไม่ได้หรอก
ก็เหมือนตายปกติหรือว่าตายในลักษณะที่ผิดธรรมชาติ

เป็นลักษณะของการฆ่าตัวตายผูกคอตายหรือยิงตัวตาย
การตรวจทางห้องปฏิบัติการเนี่ยก็เป็นเป็นสิ่งที่ช่วยบ่งชี้ตรงนี้
บางครั้งเราอาจจะได้ข้อมูลสำคัญเพิ่มขึ้นมา
จากพฤติกรรมที่เรามองเห็นภายนอก
จากข้อมูลจากการผ่าพิสูจน์ศพดูพยาธิสภาพของศพ
ตรงเนี้ยข้อมูลทางห้องปฏิบัติการอาจจะพบยาหรือสารพิษอะไร
แปลกๆที่มีส่วนร่วมในการเกิดคดีนั้นๆ
อาจจะเป็นส่วนร่วมในการตัดสินใจฆ่าตัวตายของเขา
หรือว่าอาจจะเป็นส่วนร่วมในการจัดคดี
ฆ่าตัวตายอาจจะพลิกมาเป็นคดีในการพฤติกรรมการลอบวางยาก็ได้
ตรงนี้ผลทางห้องปฏิบัติการจะมีส่วนสำคัญในการช่วย

ด้วยความที่ยาและสารพิษเนี่ย มันค่อนข้างกว้าง

มีร้อยแปดพันเก้ามีหลายหมื่นหลายแสนชนิด

ก็จะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง วันทำการ

ก็จะเป็นในเรื่องของการตรวจสารเสพติดในเส้นผม
โดยทั่วไปเนี่ยถ้ามันตรวจปัสสาวะเนี่ย
บางครั้งมันก็มีโอกาสที่จะหลีกเลี่ยงการตรวจพบได้
เช่นรอระยะเวลาให้มันมีการขับออกจากร่างกายให้หมด

แต่ในขณะที่เรานำการตรวจเส้นผมเข้ามาใช้เนี่ย

ในช่วงระยะเวลาย้อนหลังไปกี่เดือน
ช่วงนั้นเนี่ยเขามีการเสพหรือเปล่า
หลังจากที่ผมเราวัดเซนติเมตรมาได้แล้ว

เพื่อเตรียมที่จะเอาไปใช้ซอยผมต่อไปนะครับ

เราก็จะนำเส้นผมที่สกัดเสร็จแล้วมาปั่นเหวี่ยง

แล้วก็ดูดสารละลายเข้าไปใช้ในการตกวิ
คอครับ เส้นผมจะตกอยู่ข้างล่าง
เนี่ยครับเราก็ดูดสารละลายข้างบนใส่ขวด เราก็จะเอาตัวนี้ไประ
เหยให้แห้ง สำหรับกระบวนการของสถาบัน
นิติวิทยาศาสตร์นะคะ เราจะเน้นในเรื่องของความโปร่งใส

เพราะฉะนั้นในเคสที่เข้ามาเนี่ยเราจะมีการ กำหนดรหัส
เพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติงานในแต่ละแลบเนี่ยจะไม่ทราบหรอกค่ะว่า
เคสที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยเป็นของใคร
ลักษณะตรงนี้เป็นกระบวนการที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์เน้น

ใช้ในในเกือบทุกๆแลบ ค่ะ
งานที่เข้ามาตรวจพิสูจน์ก็คือเป็นวัตถุพยาน
ที่เรียกว่าเป็นวัตถุพยานประเภทเอกสารนะคะ
ภายใต้เอกสารนั้นเนี่ยก็จะประกอบด้วย

การตรวจการปลอมแปลงของเอกสารสิ่งพิมพ์สำคัญสำคัญอย่างเงี้ย
ก็คือจะรวมกันอยู่ในงานตรวจพิสูจน์พยานเอกสารค่ะ
การตรวจพิสูจน์ของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เนี่
แบ่งเป็นภาครัฐและภาคเอกชนนะคะ
เรามีพรบที่ให้บริการประชาชน
คือสามารถรับงานจากภาคประชาชนได้
แต่งานภาคประชาชนเนี้ยต้องยังไม่เป็นคดี
คือคุณยังยังไม่ได้แจ้งความยังไม่ได้ฟ้องศาล
กับอีกช่องทางหนึ่งที่เป็นช่องทางของภาครัฐ
ก็คือจะเป็นทางช่องทางของพนักงานสอบสวน

ก็กำลังตรวจการแก้ไขต่อเติม ตัวเลขนะครับภายในเช็คนะครับ
คือถ้าเรามองด้วยด้วยตาเปล่าด้วยแสงธรรมดาเนี่ยนะครับ
เราจะเห็นข้อความตรงจำนวนเงินใช่ไหม
ว่ามันเป็นจำนวนเงิน เก้าหมื่น นะฮะ เก้าหมื่น
ทีนี้เราก็จะมามีการส่งมาตรวจว่า
สงสัยว่ามีการต่อเติมไหม นะครับในจำนวนเงิน เก้าหมื่น นี้

นะครับก็คือเครื่องตรวจพิสูจน์เอกสารโดยใช้แสงหลายความถี่
อันนี้เรามองด้วยแสงขาวแสงปกติ

แต่เมื่อเรากระตุ้นให้มันเกิดการเรืองแสงขึ้นมา
เงี้ยครับครับเขาเรียกว่าการ luminescence ขึ้นมา
เนี่ยเราจะเริ่มเห็นแล้วว่ามันเริ่มมีอะไรผิดปกติใช่ไหมครับ
จริงๆแล้วเนี่ยหมึกเดิมเนี่ยก็คือว่าเป็น เก้าพัน
แต่ว่ามีการต่อเติมโดยการใช้ปากกา
ซึ่งมันมันเป็นหมึกคนละชนิดกันเนี่ยนะครับ
ก็คือเติมศูนย์เข้าไปตัวหนึ่งนะฮะ
ถ้าเกิดว่าเราส่องดูยังเหมือนกันไม่มีความแตกต่าง
ก็จะมีกระบวนการกรรมวิธีอื่น
ในการตรวจพิสูจน์ในขั้นต่อไปอีกครับผม
เมื่อเราแยกตรงนู้นสมมติว่าไม่มีความแตกต่างกัน

ก็คือเครื่องนี้มันใช้ตรวจพิสูจน์หมึก
โดยใช้หลักการของรามานนะฮะ
เราก็จะใช้แสงเลเซอร์เนี่ยยิงลงไปที่หมึก

ก็คือจะมีกราฟที่ออกมาเนี่ยแตกต่างกัน
อันนี้ลงความเห็นได้แล้วว่าเป็นบุคคลสนิทกัน
ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นกล้องจุลทรรศน์นะฮะ

ซึ่งมันจะไม่เหมือนกับกล้องที่เราส่องผ่านสไลด์ทั่วไป
เราคือเราใช้ขยายรายละเอียดต่างๆ

เช่นเราตรวจพิสูจน์กระบวนการพิมพ์
แล้วก็ร่องรอยการขุดลบแก้ไขได้นะครับ

หนึ่งคือสงสัยว่ามีการตัดแปะข้อความ

เราก็จะสามารถส่องดูร่องรอย
การขุดลบการตัดแปะอะไรอย่างเงี้ยได้ครับ
การที่ปากการาคาถูกในท้องตลาดเนี่ยคร
ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใช้หมึกจากซัพพลายเออร์

โอกาสเป็นไปได้สูงที่ว่าจะเป็นหมึกชนิดเดียวกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยมีข้อแนะนำนะครับว่า
เราควรจะมีปากกาที่มีคุณภาพ
พูดง่ายๆคือมีราคาสักนิดนึงประจำตัวเรา

มันจะเกิดความแตกต่างกันอย่างชัดเจน
เพราะฉะนั้นถ้าเราจะป้องกันตัวเราเองเนี
เมื่อเราต้องเซ็นเอกสารที่มีความสำคัญ
เอกสารที่มีมูลค่าสูง
เราก็ควรจะมีปากกาประจำตัวของเรา